เราก็เลยไปตามหาความจริงให้

คนบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

โอ้โหคนเห็นคลิปนี้ตำหนิผู้ชายคนนี้
กันเยอะมากเลยนะคะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะ

ตรงนี้
ไอ้นางเลยไปส่งจับ

ผมไม่รู้

สไลด์ปืนโชว์

กลับ
กลับ
ตามเสียงบรรยายในคลิปเลยครับท่านผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่อะไรมาสไลด์ปืนโชว์ชักปืนโชว์
แล้วก็มาไล่เขาให้ออกจากปั๊มตรงนี้ไป
ไม่รู้ไปโดนอะไรมาไปกลางอะไรยังไงขนาดไหนเนี่ยฮะ
คือคนก็โอ้โหวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก

เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงกลางคืนแล้วฮะที่สมุทรสงครามนะครับ
คือวันนี้เราสามารถตามตัวผู้ชายในคลิปนี้เจอแล้วนะฮะ
ที่เราชี้ลูกศรแดงว่าชื่อนายสายันเนี่ยนายสัญญาเนี่ยนะ
ตรงนี้นะฮะนายสัญญานะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับเราตามตัวจนเจอนะครับ
นายสัญญาบุญสังอายุสี่สิบห้าปี
ถามว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไหมเขาเป็นเจ้าหน้าที่จริง
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองแม่กรองจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
ถามว่าแล้วเป็นไปตามที่เขาบอกไหม
อยู่ดีแบบโอ้โหมากร่างมาชักปืนโชว์แล้วก็มาไล่เขาเนี่ยนะฮะ

นายสัญญาบอกกับเราว่าไม่ใช่เลยขอชี้แจงหน่อยนะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันศุกร์ที่สิบสามพฤศจิกายน
ในปั๊มน้ำมันริมถนนเลี่ยงเมืองที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
นี่ฮะเราไปเจอมานะครับเขาบอกว่าเขาตกใจมาก
พอคลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ออกมาแล้วก็ถูกต่อว่าในทางไม่ดี
หาว่าชักปืนไปขู่ชาวบ้านกลางบ้างทั้งทั้งที่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นยังไงเดี๋ยวฟังก่อนนะฮะ ตอนนั้นเราไปทำอะไร จะเข้าห้องน้ำปั๊มห้องน้ำตัวปั๊มมาปิดไปแล้วครับ ก็มีแต่เซเว่นที่เปิดทำการอยู่ผมกำลังจะเลี้ยวรถเข้าห้องน้ำ อืมก็ ปกติแล้วก็คือถ้าห้องน้ำไม่คิด อ๋อ
อะไร แต่พอเลี้ยวเข้าไปได้นิดนึงก็มีเสียงร้องเรียกจากผู้หญิง ซึ่งไม่ทราบว่าคือใคร มาร้องเรียกขอความช่วยเหลือ มาเขามาเคาะกระจกเรียกกันเลยว่าเออพี่ช่วยหน่อยประมาณนั้น
มีคนตบตีกันผมก็ขยับรถไปอีกหน่อยนึง
แต่สิ่งที่ผมเห็นต่อหน้าเลยคือการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งมีการจิกผมมีการตบตีเตะกัน
อะไรเนี่ยผมตอนณวินาทีนั้นผมไม่ทราบเพียงแค่รู้จากจิตใต้สำนึกว่าผมต้องเข้าไปห้าม
แล้วก็เหลือไปเห็นว่ามีวัยรุ่นเยอะ
ผมก็เลยจำเป็นต้องพกอาวุธลงไป
นี่ฮะนายสัญญาขอชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อยนะครับ
เข้าปั๊มนะจะไปเข้าห้องน้ำ
เจอผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายแล้วก็นอนกองกับพื้นแล้ว
แล้วเขาขอให้ช่วยก็เลยต้องมาช่วย

แล้วก็ยืนยันว่าปืนเนี่ยมีทะเบียนถูกต้อง
เพราะว่าตัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองแม่กรอง
ถามว่าแล้วทำไมต้องพูดอะไรจาไล่อะไรขนาดนี้
นายสัญญาบอกว่าก็ถ้าผมไม่ไล่ขนาดนี้เนี่ย

ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับสังคม
ก็เลยขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีนะครับ
ส่วนต้นสังกัดเนี่ยเดี๋ยวก็จะชี้แจงต่อไปนะฮะ
นายสัญญาบอกว่ายอมรับว่าน้อยใจเหมือนกันนะ
พอไปช่วยคนแล้วกลายเป็นถูกต่อว่าอย่างนี้
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่รู้จักอะไรมาก่อนเลย
รู้แค่ว่าวัยรุ่นเนี่ยมีอยู่หลายสิบคน
ก็เลยจำเป็นต้องห้ามปรามแล้วก็ไล่ทั้งหมดให้แยกย้ายกันไป

นี่ฮะก็ชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับ
ถ้าวัยรุ่นหรือว่าคนที่อยู่ในคลิปคิดว่า
เรื่องราวไม่ได้เป็นแบบที่บอกอย่างนี้เนี่ย
ยังไงก็ลองชี้แจงมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
นะคะ เพราะว่าบางทีเราเห็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

เราก็อาจจะไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นะคะคุณ